ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นกรรโชกทรัพย์ และรีดเอาทรัพย์ อืม
กันโชคทรัพย์เนี่ยยังโทษแค่แค่ห้าปีปรับหนึ่งแสน
แต่พอรีดเอาทรัพย์เนี่ยเปิดเผยความลับของคนอื่นเนี่ยนะฮะ
เพื่อให้เขาได้ตังค์เนี่ยโทษหนึ่งปีถึงสิบปี
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน โทษขยับขึ้นมาอีก
แต่คำถามคือเราจะเราจะตามมันเจอหรือเปล่าเพราะมันคือ
ใครก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วเจออยู่แค่คนเดียวคุยอยู่แค่คนเดียว
ที่เหลือเนี่ยโอ้โห มาเป็นกระบวนการ
เสียดายอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยเนี่ยนะฮะ
ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะหลอกให้ได้เลขที่บัญชีมาก่อน
แล้วคุณไปแจ้งความแล้วขอให้ตำรวจอายัดบัญชีนี้ไว้
อย่างน้อยบัญชี ม้าก็จะได้หายไปมันมันมันทำลายอาจจะ อ๋อ
มันทำให้อาชญากรหายไปไม่ได้หรอกแต่มันทำให้บัญชีม้าหายไปบัญชีหนึ่ง
แต่อย่างคุณจิ้มเนี่ยไปแจ้งความโอเคอาจจะยังไม่ได้บัญชี
อาจจะยังไม่ได้โอนเพราะตัดสินใจยอมรับบอกเลย
แต่อย่างเพื่อนของเขาเนี่ยแสดงว่าโอนไปแล้วสองครั้งใช่ไหม
ครั้งหนึ่งคือคนที่วีดีโอคอร์ด้วยครั้งหนึ่งคนที่อ้างว่าเป็นโปรแกรมเมอร์
เดี๋ยวจะลบคลิปให้แต่ไม่ได้ไม่ได้ลบอย่างนี้ ครับ

ตำรวจขยายผลได้ครับเพราะอันนี้ถ้าผมดูเนาะ
ลักษณะอย่างเงี้ยมันคือการการโชคทรัพย์แล้วก็รีดเอาทรัพย์นะครับ
และในขณะเดียวกัน การที่เขาไม่ได้ไปแจ้งความเนาะ

ตำรวจสามารถดำเนินคดีได้โดยอาศัยข้อมูลตรงจุดนี้แหละไป
นะเพียงแต่จะต้องไปกู้ข้อมูลในโทรศัพท์มือถือว่าเขาโอนเงินไปให้ไปให้ใครบัญชีไหนเมื่อไหร่
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมนะครับซึ่งผมเชื่อว่า
ฐานข้อมูลอาจจะอยู่ต่างประเทศจริงๆอย่างที่เขาบอก
เพราะเขาไม่กลัวเลย นะฮะณวันนี้พอพอเขาไม่กลัว อืม
สิ่งที่เราควรทำคือออกมาให้ความรู้ประชาชนแบบนี้แหละ ครับ
ว่าผู้ชายเอ่ยผู้หญิงเอ่ยเด็กเอ่ย อาจจะตกเป็นเหยื่อ
ขบวนการของการหลอกให้ถ่ายภาพลับ นะครับแล้วก็รีดเอาเงิน